คุณผู้ชมครับ พาหุงสหัสสมพินิมมิตันสาวุทันตัง
นี่คือส่วนหนึ่งของบทสวดชัยมงคลคาถา

บทสวดนี้เป็นบทสวดที่กล่าวถึง
อานุภาพของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งมีธรรมวิธีในการชนะบททดสอบต่างๆ
บทสวดนี้ครับหลวงพ่อจรัญนั้นได้ย้ำถึง
อานุภาพและอานิสงส์ของการสวด
คุณอนุภาพของบทสวดชัยมงคลคาถานั้นเป็นอย่างไร

พาหุงสหัสสมพิน
สวดมนต์เป็นนิตย์อธิษฐานเป็นประจำ
อโหสิกรรมก่อนค่อยแผ่เมตตา
มีเมตตาดีแล้วได้กุศลแล้วเราก็อุทิศเลย
คำสอนของหลวงพ่อจรรย์ธิตธรรมโม

เพื่อให้เข้าถึงธรรมและกฎแห่งกรรม
นำไปสู่การสร้างสินสมาธิและเกิดปัญญาได้

นั่นเป็นเพราะหลวงพ่อจรรย์เคยผ่านประสบการณ์เฉียดตาย
ที่หลวงพ่อมักเล่าว่ากรรมตามทันมาหลายครั้งหลายครา

มาอบรมสั่งสอนและเทศนาธรรมแก่ญาติโยมอยู่เนืองๆ
สวดมนต์สำคัญบทหนึ่งที่หลวงพ่อจรรย์มักบอกให้ทุกคนใช้ภาวนา
คือพุทธชัยมงคลคาถาหรือพาหุงมหากา
ซึ่งเป็นบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ

ปัจจุบันเรียกว่าวัดใหญ่ชัยมงคล
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งได้ รจนาถวาย พระพร ชัยมงคลคาถานี้ แด่ สมเด็จพระนเรศวร มหาราช เกิดคิดฟุ้งซ่านหยุดปวด หนอ พอกำหนดได้แล้วเดินต่อไป หุงสหัสมาปิเนมวิตสาวุธันตังพีเมขลัง ดัสเส
นาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมัง ทิเดกมภิโยจิตสาปลาติงโคลัมปนาลวะกมากมตาตยาขังขันติสุทัน กดานิมาดา วินา
จิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมัง
หลวงพ่อจรรย์เล่าว่าท่านเกิดนิมิตว่าได้พบสมเด็จพระพนรัตน์
บอกให้ท่านไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล เพื่อดูจารึกถวายพระเกียรติ
แด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวาระที่สร้างเจดีย์ฉลองชัยชนะ
เหนือพระมหาอุปราชแห่งพม่าและประกาศความเป็นอิสระของไทย
จากกรุงหงสาวดีเป็นครั้งแรก และท่านก็ได้พบจารึกเล่มนั้น
โพรงของพระเจดีใหญ่ดังที่ฝันไว้จริง

นับแต่นั้นมาหลวงพ่อจรรย์จึงสอนให้ศิษยานุศิษย์
สวดมนต์ด้วยบทพาหุงมหากามาตลอด
และบอกเสมอว่าเป็นบทสวดมนต์ที่มีค่ามากที่สุด

เพราะเป็นชัยชนะอย่างสูงสุดของพระบรมศาสดา
จากพญาวัสดีมาร จากอาลาวกะยักษ์
จากช้างนาราคีรี จากองคุลีมาน
จากนางจินยามานวิกา จากสัจจะกะนิครน
จากพญานันโทปนันทนาคราชและเท้าพกาพรม
เป็นชัยชนะที่พระพุทธองค์ทรงได้มาด้วยอิทธิปฏิหาร
และด้วยอำนาจแห่งบารมีธรรมโดยแท้
ซึ่งผู้ใดที่ได้สวดเป็นประจำทุกวัน
จะมีชัยชนะมีความเจริญรุ่งเรืองมีสติระลึกได้
จะตายก็ไปสู่สุขติภูมิ
อกจากจะคุ้มตัวแล้วยังคุ้มถึงครอบครัว
ไปจนถึงชาติบ้านเมืองอีกด้วย
หลวงพ่อจรรย์บอกไว้ว่าไม่เพียงแต่พระบาทสมเด็จพระนเรสวนมหาราชเท่านั้น
ที่พบความมหัศจรรย์ของบทสวดพาหุงมหากา
แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชก็ทรงได้พบเช่นกัน
โดยมีบันทึกโบราณบอกไว้ว่า
เมื่อพระเจ้าตากศิลปมหาราชตีเมืองจันทบุรีได้แล้ว
ก็ส่งเล็งเห็นว่าสงครามกู้ชาติต่อจากนี้ไป
จะต้องหนักหนาและยืดยาวจึงทรงโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้สร้างพระยอดทงแบบศรีอยุธยาขึ้น
แล้วนิมนต์พระเถระทั้งหลายมาสวดบทพาหุงมหากา

และพระองค์ก็ทรงเจริญรอยตามพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ด้วยการเจริญพาหุงมหากา จึงบันดาลให้ทรงกู้ชาติสำเร็จ
สวดคาถาว่าด้วยชัยชนะอันเป็นมงคลสูตรของพระพุทธเจ้านี้
จึงได้ถูกสารต่อเผยแผ่ต่อ
จากวิปัสสนาจารย์หลวงพ่อจรัญไปสู่ลูกศิษย์ลูกหามาตลอดกว่า ห้าสิบ ปี
จนบัดนี้มีผู้นิยมนำไปพิมพ์แจกเป็นหนังสือสวดมนต์ทำทาน
ตามวัดวาต่างอยู่เป็นประจำ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน